ค่ะพูดถึงความรู้สึกวันนี้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งของคู่เรา ยี่สิบกว่าปีเนาะพี่เนาะครั้ง แรกอืม ยี่สิบ กว่าปีใช่ค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง

แล้วก็ยังสนใจในข่าวคราวของเราอยู่นะครับ

นึกว่านึกสิว่าวันนี้มาดูคนแก่แต่งงาน แล้ว

แล้วนะครับชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากมาย ก็ดีใจนะครับ
ขอบแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มากันนะครับ พี่การล่ะคะ
วันนี้จะแบบว่า แบบมันร้อน
คือเมื่อตอนแรกเราจะไม่คิดอะไร
แต่พอเมื่อวานเออมันก็เริ่มคิดคิด เออจะเป็นแบบ อืม
แบบนี้แหละ เมื่อคืนนอนหลับไหมครับพี่การ ไม่ค่อยหลับนะ

ก็มี ผู้ใหญ่สองฝ่ายมานะครับ
แล้วก็ทำกันง่ายๆนะครับ ง่ายๆ
สิ่งที่สำคัญก็คือ งานเนี่ย
น้องเสือไทเกอร์เนี่ยเขาเป็นคน เป็นคนอยากจะทำให้พ่อให้แม่
นะครับเขาเขาก็งงเพราะว่าเขา เขางงว่าเราไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย

เขาไม่รู้พอเขารู้เขาก็อยากแต่งงานให้ พ่อกับแม่

ซึ่งซึ่งการเขาก็ เคยบอกตั้งนานแล้วว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาว
บอกตลอดเวลาดูทีวีมีใครแต่ง

ชุดนี้ก็ออกมาแบบตามในความต้องการเราเลยการ
พี่การตัดใหม่เลยใช่ไหมคะ ตัดใหม่ค่ะ
บริการ ใครครับพี่ คุณสัน ร้านอะไรนะ อ๋อเออเออใช่ใช่ นัสเฟิร์ส วนัทกุตู อย่าง

บ้างคะพี่ ก็แหวนเกลี้ยงแลกกันนะคะ ก็แหวนเพชรก็วงไม่ใหญ่ อ่า

สาม อืมแล้วก็ แล้วก็ แล้วของพี่เสก

ได้ข่าวว่าราคาดีเดี๋ยวจะไปขาย

ซะหน่อย เออเป็นสร้อยที่พี่เสกชอบอยู่แล้วอยากได้หรือว่ายังไงคะพี่?

เซอร์ไพรส์ เขาอะ

ปกติเขาไม่ใส่อะไรเลย ไม่ได้ไม่ได้

ไม่บอก เอา

เอาไปจำเหรอ

ใช่ไหมคะ มีทองเป็นชุดนี้ก็จะมีต้มหูแล้วก็สร้อย เป็นกำไล
มาก ค่ะ แล้วก็เพชรก็จะมีสร้อยมี

มีแค่นี้ อืมมีเงินสดอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่สินสอด อ๋อ อืม เงินสดอยู่ด้วยกัน

คือไม่ได้มีสินสอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ อ๋อ ไม่มีครับเพราะว่า คือคือที่แต่งเนี่ยไม่ต้อง
เพราะว่าอยากให้อยากให้เขาดีใจได้สวมชุดเจ้าสาว
จริงๆไม่อยากเอาทรัพย์สินอะไรมาโชว์
เพราะว่าก็ไม่ค่อยร่ำรวยอะไรมากมายเท่าไหร่ นะครับ
ก็จะมีแต่เครื่องเพชรแล้วก็ทองที่ทำมาใหม่

เป็นพิธีการที่แบบว่าสมบูรณ์เนาะ อ่าก็ บางคนไม่ทราบว่าตอนแรก
ทำไมไม่มีพิธีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยย้อนไปยี่สิบกว่าปีเพราะอะไร
ตอนนั้นเนี่ยเราออกอัลบั้มชุดแรกนะครับ
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยคือประเทศไทยนี่ต้อง
ปิด ปิดบังเรื่องลูกเรื่องเมียเนี่ยนะฮะ
ก็เลย กินข้าวกันก็เลยอยู่ไปเรื่อย

สาเหตุก็คือไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเรามีเมียแล้ว

จนจนสามสี่ชุดมั่งถึงเปิดเผยว่า เรามีลูกมี เมียแล้ว ไป อังกฤษเราไป
เออ อืม อย่างความรู้สึกตอนนั้นที่มันต้องปิดปิดบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ เสกอึดอัดไหมครับพี่ อึดอัดไหม ครับพี่ อืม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

จดทะเบียนอาการมาสาม ครั้งแล้วสาม
คงไม่มีคงไม่อยากครั้งที่สาม
เพราะว่าแค่สองครั้งก็หมดตัวแล้วผม
อันนี้ถือเป็นคำมั่นสัญญาใช่ไหมครับ คำมั่นสัญญา

นี่เขาก็มาแต่งบ้านใหม่หมด อืม
ตอนช่วงที่ผมเอาบ้านมาเป็นบริษัทก็

การก็มา ให้หา ช่างมาทำให้สวยงามทำ ใหม่ ยังไม่
ร็จดีเลยเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยตั้งเมื่อคืนก็ยังมาดูบ้านอยู่เลย
บ้านเพิ่ง ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้น
มาไหมนะครับ ครอบครัว อืม พังเยอะ มันมันพังเยอะอะเนาะ เออกลับ มาครั้งนี้นี่หวานกว่าเดิมไหมคะ ก็

คือแบบว่ามันโตแล้วไงก็ไม่มีเรื่องหึงอะไรก็ว่า
เหมือนกับเป็นเพื่อนไปด้วยเนาะแล้วก็เป็น

แชทพี่เสกก็บอกบอกรักอยู่บ่อยๆนะคะ
ก็ครับก็รักเขาอยู่แล้ว ปกติโรแมนติกแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่เสก
ไม่ค่อยได้โรแมนติกเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เอ่อ

ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บอกเขาว่า ฉันรักเธอนะ บอก

เป็นห่วงเขา ที่ต้องช่วยประคับประคองกันนะครับ หลังหลังจากนี้ตั้งใจจะทำอะไรให้พี่การเป็นพิ
ก็ทำช่วยกันอะนะ ช่วยกัน
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ ก็ก็คงเดี๋ยว จังหวัดไหนที่น่าท่องเที่ยวจะพาเขาไปเที่ยว
แต่คงไม่ได้ไปฮันนีมูนอะไรกันมากมายหรอก ไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้อะไรนะ

แล้วเราพี่การล่ะคะคาดหวังไหมว่าชีวิตหลังจากวันเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไปเราสองคนอะไรเงี้ยค่ะไม่ทะเลาะ กันแล้วนะหรือ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ทะเลาะกันแล้วก็จะ
อายุมันเยอะขึ้นมันก็ไม่คงไม่ทะเลาะกันเรื่อง
ด็กๆแล้วอะไรเงี้ย ก็โต
ก็ต่างคนก็
มี มีหน้าที่ต้อง มีหน้าที่

บ้างคะมี moment นี้ของคุณพ่อคุณแม่ น้องเสือน้อง เขาดีใจนะทั้งสามคนแต่เขาเขาแสดงออกแบบให้เราเห็นเฉยๆนะแต่เขาไม่ได้พูดอะไรมากมาย อืมอันนี้เรียกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมคะ สงสัย

แต่งงานมาจดทะเบียนสามทีแล้วนะเนี่ย เอ
ครั้งแรกก็เลิกไปหย่าไปครั้งที่สองก็หย่าไป
ครั้งที่สามคงไม่หย่าแล้ว เพราะไม่มีเงินค่าหย่าเออ
จะหย่า ยืดหมดแล้ว พี่การก็บอกว่าแปลกรู้สึกแปลก
ยังไม่พอได้แต่งงานอีกถือว่าโชคดีนะ
เพราะว่าถือว่าเขาก็ทำให้เราเออ สงสัยจะสงสารใช่ไหม
เห็นเวลานอนดูทีวีไม่อยากใส่
แล้วรู้สึกไงบ้างครับที่แบบว่า
เราคู่เราแบบผ่านอะไรกันมาเยอะมากเลยจนแบบ
ที่สุดมันก็มีวันที่แบบ happy ทุกอย่างลงตัว happy

ที่ผ่านมามันโหดมากเนาะ
แต่ละเหตุการณ์ไม่อยากจำดีกว่า อืม
นี่เริ่มต้นใหม่ดีกว่า วันนี้น้องๆก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เต็มที่เลยเตรียมงาน

นี่คนนี้พี่เท็ดดี้ แล้วแต่ feel อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คง
มีน้องๆเข้ามาช่วยเล่นแล้วก็ใครมาก็เชิญขึ้นบนเวทีนะครับ

ผมผมไม่ได้ไม่ได้เชิญคนเยอะเชิญคนประมาณสัก
จริงๆแล้ว มันเป็นprivate เนาะ ร้อยกว่า ร้อยคนเอง อืม วันร้อยคนนะคนที่แบบอยู่ใกล้ๆกัน นะครับ ไกลๆก็เพราะ ว่าเรา
ไม่ได้เชิญเพราะ เกรงใจ เพราะว่าเรา ต้อนรับไม่ไม่หมดอะเนาะ คือ
คือแต่งเพื่อให้รู้ว่าเราเรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มา
นี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำเป็น
น่าจะไม่หย่าละ แล้วตอนนี้พี่การยังมีอะไรอยากจะขอพี่เสกอยู่ไหมคะ ไม่ค่ะ ขอให้เขาหายเป็นสุขภาพแข็งแรงทุกอย่าง ทั้งโรคไบโพล่าก็ต้องหายด้วยเนาะใกล้แล้วล่ะเนาะ วันนี้อาจ

ตัวเองก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ สุข

ต้องรักษาอยู่ไป เรื่อยๆ อืม
สมัยก่อนมาสัมภาษณ์ตรงสนามนี่ไง

อยู่โรงแรมเดียวตอนนี้ อยากบอกอะไรกับ แฟนๆที่เขาแบบติดตามคู่เราไหมครับ ระเบิดลง

ก็อวยพรเรานะคะสำหรับอ่า อะไรนะ เน็ต
ผมเองไม่ค่อยได้ไป ติดตามอะไรมากเท่า
ก็ พัก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่น Facebook เท่าไหร่หรอก ไม่ ได้อ่านอะไร ส่วนใหญ่
กลับมาจับ ไม่ประมาณสักเดือนหนึ่งได้มั้ง
รู้สึกว่าตัวเองต้องพักผ่อนแล้วก็พักฟื้น
ต้องขอขอบคุณทั้งทั้งแฟนคลับที่อยู่ใน ในเนี่ยในโซเชียลมีเดีย
นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ที่ยังรักกันอยู่ ใช่
มีอะไรก็ ผมมีข่าวมีเรื่องอะไรก็จะมาตลอด

ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณคนจัดงานนี่คุณอั๋นอยู่นี่ คุณไท เกอร์ คุณไท เกอร์ ก็อยู่ เนี่ยแล้ว ก็เดี๋ยว ขอบคุณ สื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ ขอบคุณ ประชาชนที่รักพิเศษ คุณไทเกอร์อยู่ไหน ไทเกอร์ ไท เกอร์ไม่รู้ไปไหน ไปนอนแล้ว แล้ว งานงานงานงานเช้าที่เราเห็นอยู่คุณแซง ผมงาน เย็นอ๋อ น้องแซง น้องแซง มา น้องแซงอยู่นี่ อ่าอ๋อต้องแซ มันเย็น
ก็ ก็คงจะ อยากให้ทุกคน มีความสุข

ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก
ค่ะ พี่เสกคะขอ moment
ครับพี่การครับ